เรื่องของการแจกเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท

บอกว่าเอาไปทำอย่างอื่นเถอะ
สุดท้ายสุดท้ายครั้งเขายอมถอยแล้ว

ไม่คุ้มกับนโยบายที่เสียเงินไปนะครับ

เอาไปใช้บริการผ่านทางช่องทาง

จังหวัดล่าสุดเนี่ยยังไม่เสนอต่อคอรมอลเพราะว่าศึกษาแล้ว
เพราะว่าโครงการนี้อาจจะไม่คุ้มกับงบประมาณที่ใช้ในโครงการนี้นะครับ
แต่ว่ามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวยังคงเดินหน้าต่อก็คือ
มาตรการทางภาษีจะขยายออกไปอีกหกเดือน
ให้ประชาชนนำค่าใช้จ่ายจากการไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไปหัก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่ามาตรการนี้รอบนี้จะเน้นการช่วยเหลือ
ผู้มีรายได้น้อยเหมือนเดิมโดยจะพิจารณาการเติมเงินให้กับ
ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมควบคู่ไปกับ
การใช้มาตรการช่วยเหลือด้านการศึกษา

ขณะเดียวกันก็จะมีการออกมาตรการทางภาษีช็อปช่วยชาติ
นำค่าใช้จ่ายกับการซื้ออุปกรณ์การศึกษาอุปกรณ์กีฬา
แล้วก็หนังสือไปลดหย่อนภาษีเงินได้ให้กับประชาชนด้วย

ลองศึกษากันดูนะคะว่าไปเที่ยวจังหวัด
ไหนแล้วจะได้ยกเว้นภาษีจำนวนเท่าไหร่กันบ้างเมื่อ